ที่ชายทะเลแถวจังหวัดระยองนะครับ
คือชาวบ้านเนี่ยเขาไปร้องขอให้เจ้าของฉายาลิ้นสัมผัสวิญญาณ
หรือว่านายประเสริฐผนึกทองนะครับ
ไปที่ศาลนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรหน่อยนะครับ
สารอยู่แถวแยกถนนหาดแสงจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดระยอง

แล้วก่อนหน้านี้เคยมีคนถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็มาแก้บน ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไม่รู้รางวัลไหนนะแล้วมาแก้บนด้วยการดูดหน้าอกนางยักษ์ อันนี้ชาวบ้านเขาบอกนะ
จากนั้นมีคนตายติดต่อกันมาห้าศพ เขาก็เลยมาเนี่ยฮะบอกอยากให้ลิ้นสัมผัสวิญญาณเนี่ย เจ้าแม่นางยักษ์ครับ
มาช่วยจัดการเรื่องพูดผีวิญญาณแถวนี้ให้หน่อย หรือมาคุยกับนางยักษ์ให้หน่อย
แล้วเขามามากับงูตัวหนึ่งเขาบอกชื่อน้องจีจี้ ก็เนี่ยฮะ ค่ะ
สุดท้ายเขาก็มานะนายประเสริฐเนี่ยนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
นี่นะเขาก็มาคุยมาคุยกับนางยักษ์ใหญ่เลยนะฮะผีเสื้อสมุทรเนี่ยฮะ
จากวรรณคดีพระอภัยมณีเนี่ยฮะ คือทางชาวบ้านบอกว่า
แถวแถวพื้นที่ตรงนี้มีผู้เสียชีวิตห้าศพแล้วนะครับช่วงปลายปีก่อนเนี่ย
สามศพ เป็นอุบัติเหตุตรงโค้งนางยักษ์พอดี
จากนั้นของปีนี้นะครับห้ามิถุนายนเจอผู้เสียชีวิตสองรายในวันเดียว
ก็คือเด็กชายคนหนึ่งอายุสิบสี่ปีที่มาเล่นน้ำทะเลแล้วก็จมหายไปนะฮะ
อีกศพหนึ่งก็คือหญิงสาววัยสี่สิบปี ที่รมควันเสียชีวิตในรถยนต์ นะฮะ
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่ามาจากอาเภษหรือเปล่าคนนั้นที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะ
ขออภัยถูกลอตเตอรี่แล้วก็ไป พิเลนด้วยการแบบบนเอาไว้
บอกถ้าเกิดถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยจะมาดูดหน้าอกนางยักษ์ อืม
แล้วมาทำจริงจริงค่ะจากนั้นคนตายห้าศพเลยนะฮะ
ก็เลยเนี่ยให้ทางลิ้นสัมผัสวิญญาณเข้ามาช่วยหน่อย
มาถึงเขาก็มาคุยนะเขาก็มาพูดมาคุย
บอกได้คุยแล้วนะคุยแล้วว่าอย่าถือโทษโกรธเอาชีวิตใครอีกเลย
ขอให้กลับมาปกปักรักษาชีวิตผู้คนเหมือนเดิม ไม่ต้องเป็นเอาใครมาเป็นแม่ตายแล้วครับเออมัน ไม่ไหวแล้วมันมีการตาย
เกิดขึ้นเออแล้วแม่ก็คอยปกป้องรัก
เขาหน่อยเราก็จะมาขอให้ท่านไม่ต้องไป
เอาชีวิตคนแล้ว ให้คอยปกป้องปกปักรักษา
คือถ้าคุยเท่านี้ชาวบ้านก็คุยเองได้นะ ก็ก็มาถึงก็มาคุย
ค่ะ หรือเขามีอะไรพิเศษหรือเปล่าวะคนนี้ เอามาบอกนางยักษ์เอาจบแล้วเหรอ
ก็อาจจะสื่อได้สื่อถึงอะไรแบบนี้หรอ
ชาวบ้านเขาบอกเขามีลิ้นสัมผัสวิญญาณก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
นี่เอางูมาด้วยเห็นไหม เอาเขาบอกเขามาคุยให้เรียบร้อยแล้ว
นางยักษ์จะกลับมาปกปักรักษา ชีวิตของผู้คนแล้ว
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าก่อนจะเกิดอาเภษต่างเกิดขึ้นเนี่ย
ก็อย่างที่บอกนะฮะมีคนถูกสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วเคยบนเอาไว้
ก็เลยมาแก้บนด้วยการมาดูดหน้าอกนางยักษ์ที่ศาล แล้วก็มีคนเสียชีวิตเลย
นี่ก็เลยต้องเนี่ยฮะให้ทางลิ้นสัมผัสวิญญาณที่เขามีพลังงานอะไรบางอย่างเนี่ย
มาช่วยหน่อยแต่อีกมุมหนึ่ง แม่ค้าขายอาหารทะเลอยู่ริมหาดนะครับ บอกแปลกใจมากที่มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น เอาไปผูกเอาไปโยงกันได้ยังไง
ไม่เกี่ยวข้องเลยคือคนที่เสียชีวิตเนี่ยญาติพี่น้องเขาก็เสียใจพอแล้ว
มันก็มีเหตุการณ์ หลักวิทยาศาสตร์หรือว่าอุบัติเหตุต่าง เยอะแยะไปหมดนะฮะ
แล้วเอามาโยงกับอาเภษเอามาโยงกับเรื่องคนมาทำพิเรนกับรูปปั้นนางยักษ์
แล้วไปพาใครมาก็ไม่รู้มาทำพิธีอะไรต่างเนี่ย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าผู้คนเนี่ย อืม
เขาจะกลัวกันใหญ่ แค่นี้ก็ขายของแทบไม่ได้อยู่แล้ว นั่นไง ค่ะ
แต่ไม่ใช่เกี่ยวกับแม่นางยักษ์หรอกไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่แม่นางยักษ์
เพราะว่า เขาก็มาแก้บนกันปกติทั่วไปแต่แต่ตอนที่ว่าพี่เลนมีผู้ชายคนหนึ่งอะที่ว่าชอบเอางูพันคออะไรเงี้ยเขาชอบมาเหมือนกับทำอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่แล้วเป็นความเชื่อของเขาแต่พี่ไม่เชื่อเขาหรอกเพราะว่าเขาพี่เลนอะสองสามวันนี้แบบขายของไม่ค่อยดีเงียบ เงียบจริงๆค่ะแฟนเงียบ เมื่อคืนก็เงียบเงียบเลยอะเขาก็คงกลัวกันอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ไง
ใครไปเที่ยวชายหาดแถวนั้นก็แวะไปกินข้าวกินปลาอุดหนุนเศรษฐกิจแถวนั้นหน่อยก็แล้วกัน
นะคะเรื่องของความเชื่อเนาะแต่แหมมันกลายเป็นว่าไม่รู้จะดีขึ้นหรือหนักกว่าเดิมอะ